มาดูพระเอกหน้าหล่ออย่างกระทิงกันบ้างดีกว่านะคะ
เข้าวงการมาเนี่ยโอ้โหผลงานมีให้ติดตามกันด้วย

ตอนนี้ได้เป็นพระเอกแล้ว

ไงเขาเป็นพระเอกเขาไม่ใช่เป็นตลกนะ
ยังไงขำเขาทำไม

ต้องบอกว่าเขาโดนเมาส์ด้วยคุณ

ไปไหนมาไหนกระเตงติดกันตลอดเลย

รับเลยแฟนสาวแต่ว่าแฟนคนนี้หน้าแบ๊วอย่างนี้นะคุณ
ค่อนข้างดุเลยแต่กระทิงก็ออกตัวอยู่เหมือนกันว่า
ผมไม่กลัวหรอกครับดุเนี่ยดีนะคะ
เพราะว่ารู้ตัวเองว่าเป็นคนค่อนข้างขี้เกียจ
มีแฟนดุคอยจ้ำจี้จ้ำชัยมันดีแล้ว
ถือว่าเข้าชมรมคนกลัวแฝดอีกคนหรือเปล่านะ
Feedback ดีนะครับผมก็ คนดูเยอะ
แบบมีคนมาเม้นต์ในไอจีก็แบบว่าดูอยู่นะคะ

ไม่ไม่น้อยใจนะคะบทพระเอกน้อยกว่าอะไรอย่างนี้
ไม่น้อยใจครับไม่น้อยใจก็ผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคนะครับ
แบบว่าไม่ได้ซีเรียสว่าออกมากออกน้อย
แต่ผมก็อยากแบบว่าให้ละครมันออกมาสนุก

แฟนครับที่ไปถ้าเป็นแฟนครับครับผม

ไม่ห่วงครับผมเป็นคนดีครับ

บอกได้เลยเหรอ ก็ไม่

แต่ก็ว่าก็เป็นคนแบบเขาจะเป็นคนมีระเบียบ
โทษนะคะมีแฟนเหมือนมีแม่ไหมคะยังไง ไม่

ว่าช่วยแบบช่วยในเรื่องที่เราไม่รู้ใช่

ถึงแม้ว่าจะบงจะบดอะไรก็ต้องติดตามน้องนะ
เป็นพระเอกหน้าหยกเบอร์ใหม่เลยทีเดียวนะจ๊ะ